คุณผู้ชมครับประเด็นขอทานจีนที่เดินทางเข้ามาหากินในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
รายได้เนี่ยโอ้โหบางคนเนี่ยได้เป็นหมื่นนะวันหนึ่งนะครับแล้วรวมกันทุกคนเนี่ยเป็นล้านนะครับต่อเดือนนะครับ
ล่าสุดนั้นข้อมูลที่ทางคุณกันจอมพลังบอกเอาที่มีอยู่ตอนนี้สิบคนแล้ว
ล่าสุดคือ จับได้หกคนและคนที่เจอคนสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ก็มีพลเมืองดีให้ข้อมูลนะบอกว่าคนนี้ขอทานอยู่ในพื้นที่สอนอจระเข้น้อย
แล้วก็ทำทีตาบอดเดินไม่ได้นะฮะแต่ว่าพอมีคนมาถ่ายรูปครับคราวนี้ลุกหนีทันทีฮะ
นี่เป็นคลิปที่พลเมืองดีครับบันทึกภาพชายคนนี้ลักษณะใบหน้าก็คือจะคล้ายกับเคสก่อนหน้านี้
คล้ายกับถูกน้ำกรดนิ้วมือกุดแล้วก็ ขอทานอยู่ในตลาด
พื้นที่สนจรเข้น้อยคล้ายกับกลุ่มขอทานจีนที่ถูกจับก่อนหน้านี้

พอมีคนถ่ายภาพใส่แมสก่อน นะครับหลังจากนั้นก็ลุกหนีไปเลยขึ้นรถสองแถวไปในทันทีนะครับ
พลเมืองดีคุณเชอรินรดาแจ้งบ่อแสบอกว่าช่วงเย็นวานนี้
เห็นชายขอทานนั่งอยู่ใบหน้าผิดรูปเหมือนโดนน้ำกรด
แล้วก็คล้ายพิการทางสายตาด้วยนะคล้ายคนตาบอดนิ้วมือ กุด นะครับ นี่ ค่ะ อืม
เหมือนในข่าวเลยเพราะว่าจะมาคล้ายทรงเดียวกัน ค่ะ
คืออ้างว่ามีอุบัติเหตุก่อนหน้านี้เหมือนที่ทางคุณกันจอมพลังเนี่ยตามหาอยู่เลยครับ
ก็เลยส่งหลักฐานให้กับทางเพจนะแล้วก็ส่งทีมงานมาช่วยบันทึกภาพเอาไว้ครับ
แล้วพอขอทานรู้ตัวเนี่ยหนีทันทีนะครับตอนแรกทำเหมือนเดินไม่ได้นะครับ
สอบถามคนที่ช่วยถ่ายคลิปก็บอกบอกว่าเห็นมีผู้หญิงคนนึงนะเป็นคนพามาส่งครับ
เหมือนกับเป็นคนบงการก่อนที่ขอทานนั้นจะนั่งรถสองแถวหลบหนีไป
พลเมืองดีบอกว่าเห็นขอทานที่ตลาดเนี่ยมาประมาณสองเดือนแล้วครับแต่ว่าไม่ได้มาทุกวันครับ
เขาลุกอะเขาเดินคุยโทรศัพท์ตลอดเลยเขาขึ้นไปขึ้นสองแถวกลับเองค่ะ
เจอเหมือนกันค่ะน่าจะเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
พี่แก๊ปเขาบอกหนูว่าเหมือนเห็นผู้หญิงคนเสื้อเหลืองพามาค่ะ
นั้นวงการแต่หนูก็ไม่แน่ใจเพราะว่าหนูไม่ได้สังเกตในตอนนั้น โดยทางคุณการจอมพลังนะครับบอกว่าใน
ลิสต์ตอนนี้ครับขอทานจีนเนี่ยนะครับที่ปรากฏเป็นข่าวในมือมีอยู่สิบคน จับไปแล้วหกนะครับ
แต่ว่าจากข้อมูลที่ได้มานั้นอาจจะมีถึงยี่สิบนะครับแล้วตอนนี้มันขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะถูกไหม
ตอนแรกเจอแบบว่าใน ในตัวเมืองกรุงเทพก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยขยายขยายออกไปตอนนี้ไปเจอในจังหวัดอื่นแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ
แล้วก็ขอทานเหล่านี้เนี่ยหลบหนีด้วยการ
ถ้าไปขอทานอยู่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นใน

แสดงว่าน่าจะรู้เส้นทางดีครับ

กับทางตำรวจนะฮะผู้กำกับการ
สนจรเข้น้อยนะครับหลังได้รับข้อมูลจากพลเมืองดี
ว่าพบข้อมูลของเนี่ยฮะ
ขอทานที่ผมได้เล่าลักษณะไปก่อนหน้านี้
ชายคนนี้นั่งอยู่หกชั่วโมงได้เงินหมื่นนึงครับ

มาปุ๊บโดนจับปั๊บเอาแค่วันนั้นเนี่ยนะครับ

ที่บอกว่าแขนกุดสองข้างได้ใช่ไหม

แล้วพอเจอผู้สื่อข่าวก็พยายามเอาเท้าเนี่ย

เมื่อวานนี้เรานำเสนอไป ใช่ที่พยายามจะทำลายหลักฐาน
ครับเป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ประเทศลาวนะฮะ
โดยเอาเงินรายได้ก็คือจากในพื้นที่ในประเทศไทยนี่แหละ

เรื่องของวีซ่าฟรีที่ออกให้คนจีนนั้น
อาจจะมีส่วนไหมที่ทำให้คนพวกนี้เข้าเมืองไทยได้ง่ายขึ้น
ก็ยืนยันว่าไม่ได้โจมตีทางการเมืองนะครับ

อีกทั้งการที่ทางรัฐมนตรีพม.
ก็คือทางคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย

พาสปอร์ตของขอทานจีนเหล่านั้น

คือเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายครับ

บางคนไฮโซหน่อยก็คือบินบินตรงเลย

แลนดิ้งที่สุวรรณภูมิหรือว่าดอนเมือง
แล้วก็มาประกอบอาชีพนี้นะครับ
อีกทั้งคุณกันบอกด้วยว่า
ได้ประสานงานทางกระทรวงไปหลายครั้งแล้ว

ไม่ได้มีแค่เป้านี้ที่ปรากฏตัวนะ
มีอีกคนในลิสต์ปรากฏตัวเหมือนกันนะครับ

ซึ่งจะขอให้ท่านภูมิกับเนี่ยช่วยดูนะครับ
เพราะว่าพวกนี้มันต้องมีคนไปเฝ้าแหละ
เพราะว่ามันเทียวมาเทียวไปแล้วไหวตัวเร็วมาก

ผมไม่ได้โจมตีเรื่องการเมืองนะ
ผมแค่บอกว่ามันอาจจะมีคนหัวใส

คนเหล่านี้เข้ามาโดยที่พาสปอร์ตหมดอายุ นะครับ

อันนี้มันผอสามสิบไหมครับ
พอสามสิบนี่คือเป็นช่วงที่ฟรีวีซ่าไหมครับ ใช่ไหมครับ ผมฝากตั้งคำถามนะ เนี่ยครับ ใช่แต่ว่าทางทาง รัฐบาลนะ นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับได้บอกถึงวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่ที่มีการให้วีซ่าฟรีกับทางคนยาวเลยคุณกาย นะคะ อืมอืม ค่ะอืม
จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะแต่ว่าขณะเดียวกันมันก็แน่นอนมัน
จะมีมิจฉาชีพใช่ไหม นะฮะคนจีนก่อนหน้านี้ขอทานจีนที่เขาไปจับได้เนี่ยอ้างนะ ค่ะ
ว่าถ้าเป็นประเทศตัวเองที่จีนไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยคนขอทานเยอะแล้ว

ไม่เกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าฟรีที่รัฐบาลออกให้ก็ต้องไปจัดการ
นี่ยังไม่รวมคนไทยอีกนะใช่ไหมฮะที่นั่งรถเอาผาดมา
แล้วก็มาวิธีการก็คือมาเป็นล่ามแล้วก็มีพฤติกรรมแบบแปลก
ยกตัวอย่างคุณการเล่าบอกว่ารถเอาผาดที่มานะมาที่สถานีตำรวจ
แต่ไม่จอดในสอนอนะทั้งที่มีคนขับรถก็ไปจอดข้างนอก
แล้วก็อาศัยเดินเข้ามาคือพฤติกรรมมันมีการเอ๊ะหลายอย่าง
คุณผู้ชมครับในคดีนี้ ถ้าตรงนี้เป็นรูรั่ว
ก็อาจจะต้องมาพิจารณากันให้รอบด้าน ครั้งหนึ่งนะคะ ใช่
แต่ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้เนี่ยถ้ามันไปไกลเกินกว่านั้น
ก็คือเป็นองค์กรแบบอาชญากรรมค้ามนุษย์ข้ามชาติ
มันจะส่งผลต่อประเทศไทยด้วยนะที่มีการจัดอันดับเรื่องการค้ามนุษย์นะครับ ค่ะ